ไทยนี่ตกลงยังยังเคารพพรบสงฆ์เคารพมหาเถรสมาคมเคารพสำนักพระพุทธศาสนาอยู่ปะคะ
จะต้องเคารพสำนักงานพุทธศาสนาได้ยังไงสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยมีที่มาจากการที่ชาวพุทธคนชาวพุทธกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาออกไป
กู่ร้องเรียกร้องขอแต่ก่อนเนี่ยจะขอกระทรวงกระทรวงพระพุทธศาสนา
แล้วก็ได้สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมามันก็มาจากการ ออกไปประท้วงออกไปเรียกร้องเหมือนกันนั่นแหละ
มันก็เป็นการไปใช้สิทธิ์นั่นแหละ สำนักงานพุทธควรจะต้อง สำเนียกให้เยอะนะแต่มาอย่าใช้คำว่าสำเนียกอะ
ออกไปเรียกร้องออกไปขอให้รัฐเนี่ย ทำหรือสร้างองค์กรอะไรองค์กรหนึ่งมาเพื่อดูแลกิจการพุทธศาสนาโดยเฉพาะเลย
คุณศรีสุวรรณค่ะคือจริงแล้วถ้าสมมุติเราอิงเฉพาะตามตัวอักษร
ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วทั้งพรบคำสั่งหรือใดก็แล้วแต่นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราลื้อกรอบนี้ออกทั้งหมดแล้วจะต้องคุยเรื่องนี้กันจริง
คือเอาเข้าจริงเรากำลังพูดถึงพระสงฆ์ในบริบทเมืองไทย
ซึ่งมีความเป็นรัฐนะซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้อิงกับพระธรรมวินัย
ซึ่งจริงแล้วใหญ่กว่าโดยความเป็นความเป็นพุทธเรียนเข้าใจถูกต้องไหมคุณศรีสุวรรณ
แต่ผมยืนยันว่าอยู่ในสังคมมันต้องมีระเบียบวินัย นะฮะ
พระสงฆ์ถ้าจะ ไม่มีระเบียบวินัยอยากจะทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ย
มันก็ไม่ควรมาเป็นพระสงฆ์ควรจะออกไปเป็นคารวาสนะไปเป็นบรรพชิต
ไม่ควรจะเข้ามา อยู่ในแวดวงนี้ฉะนั้นอยู่ในสังคมมันก็ต้องเคารพในระเบียบวินัย
มีคดีความนะครับจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็จะอ้างว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
งั้นคนที่ติดคุกในประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่รับความเป็นธรรมอย่างนั้นหรือ
มันไม่ใช่ในเมื่อกฎระเบียบวินัยในสังคมมันถูกกำหนดขึ้น
ก็ต้องเคารพตามนั้นแต่หากว่ากฎระเบียบวินัยเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง

แต่การที่สงฆ์หรือสมเนรออกมาร่วมชุมนุมประท้วงทางการเมือง
ก็รู้อยู่ว่าเขามาประท้วงทางการเมืองด้วย

สามปฏิรูปสถาบันซึ่งมันกระทบต่อจิตใจคนทั้งประเทศ
ใช่ไหมฮะงั้นการที่สงฆ์ออกมาชุมนุมประท้วงก็แสดงว่าเห็นด้วยกับกลุ่มม็อบ
ที่เขาประท้วงกันหลายต่อหลายครั้งที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
งั้นผมยังเห็นว่าการที่สงฆ์ออกมามีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย
เมื่อไปดูตามคำสั่งของมหาเถรสมาคมเมื่อปีสามแปดแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
นะฮะสงฆ์อาจจะขอใช้สิทธิของตัวเองก็สามารถทำได้
แต่ไม่ควรจะมาผสมผสานกับกลุ่มม็อบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้ก็เท่านั้นเอง
อืมหลวงพี่ค่ะทำไมไม่ใช้พื้นที่อื่นคะ
การบอกว่าทำอะไรโดยอำเภอใจเนี่ยต่อมาคิดว่าถ้าพูดอย่างเนี้ย
มันจะทำให้คนเข้าใจผิด การที่พระสงฆ์ออกไปในพื้นที่ชุมนุมไม่ได้หมายถึงว่า
หมายถึงว่าพระสงฆ์จะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้ พระสงฆ์อยู่ได้โดยอะไร
โดยกรอบของพระธรรมวินัยถ้าพระสงฆ์ละเมิดพระวินัยข้อไหน
คุณก็ว่าไปตามหลักพระธรรมวินัยสิไม่ได้อัตมาไม่ได้กำลังจะบอกว่าการที่พระสงฆ์ออกไป
นั่นคือไปละเมิดพระวินัยอย่างไรก็ได้ไปทำผิดพระวินัยอย่างไรก็ได้
แต่การจะจัดการต่างหาก การจะบอกว่าท่านทำผิดต่างหาก
คุณต้องยกข้อธรรมข้อวินัยขึ้นมาพูดให้ชัดว่าท่านทำผิดพระวินัยข้อไหนอย่างไร
และอย่าพยายามพูดว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยการออกมาประท้วงเนี่ยเป็นเรื่องสกปรกโสโครกอะไรก็ตามแต่
ทำไมไม่อยากให้มองงั้นเลย พระสงฆ์พม่าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
รัฐบาลทหารเนี่ย ออก ไอ้คำสั่งเนี่ยออกมาตรการเนี่ยขึ้นค่าแก๊สหุงต้มเนี่ย สี่ห้าเท่าเนี่ย
โตโฆสะไม่ได้ ทำไมคนอย่างสมเด็จโตจึงถือคบเพลิง ไปจวนเจ้าพญาได้เข้าไปในวังได้
ทำหน้าที่เป็นปรโตโคสะได้หรือพระสงฆ์ต้องทำหน้าที่เชื่องเชื่องอย่างเดียว
ต้องสนสภาอย่างเดียวให้รัฐออกกฎหมายออกคำสั่งอะไรมาจัดการก็ได้
มาว่าไม่ถูก ใครจะเห็นด้วยกับรัฐะก็ได้จะสนับสนุนก็ได้แต่ใน
ในทางหนึ่งเนี่ยควรจะให้พระสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านเห็นถึงความไม่เป็นธรรมของบ้านเมือง
ออกมาออกมาพูดบ้างสังคมกับการเมืองเนี่ยมันไปด้วยกันเลย
มีพระสงฆ์หลายกลุ่มที่ทำงานพวกนี้ ท่านเดินธรรมญาตาช่วยชาวบ้านประท้วง
สร้างโรงงานฐานหินอะไรกันแล้วถามว่าเรื่องพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือ
เกี่ยวทั้งนั้นเลยใครให้สัมปทาน ใครไม่ฟังเสียงชาวบ้าน
แล้วทำไมพระสงฆ์จะออกมามีบทบาทไม่ได้ออกมาด้วยท่าทีอย่างไรต่างหาก
บนเวทีการชุมนุมเนี่ยพระสงฆ์ไปพูดอะไรซึ่งสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
อันขัดต่อธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าไปบอกโยมลุยเลย
หรือพระสงฆ์ถือมีดถือปืนเสียเอง
ใช้ความรุนแรงเสียเองอย่างนั้นหรือเปล่านี่จะมาอยากให้ดูเป็นข้อข้อไป
คุณศรีสุวรรณ สิ่งที่พระมหาภัยวันพูดเนี่ย
อยู่ในพระธรรมวินัยทั้งนั้นแหละ ห้ามพูดเท็จห้ามพูดปดห้ามพูดส่อเสียด
อยู่ในธรรมวินัยท่านก็รู้อยู่
แล้วการที่พระออกมาให้ปาร์คที่ศาลายาเนี่ยก็พูดจาที่ก็รับไม่ได้
มันก็ผิดพระธรรมวินัย มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ท่านจะไปปกป้องคนเหล่านี้ได้อย่างไร ผมไม่ได้ยกคำคำข้างนอกเลย
มันอยู่ในพระธรรมวินัยทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ไปอ่านดูแต่ละข้อสิตั้งแต่ปราชิกนะตั้งแต่สังฆาทิเศษ
ให้ธรรมาพูดได้ไหม แล้วมีพระธรรมวินัยหมวดไหน เชิญค่ะ
ที่อนุญาตให้คนอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ไปฟ้องร้องเพื่อให้เอากฎหมายเอาอำนาจพระราชบัญญัติคณะสงฆ์
ซึ่งอยู่เหนือพระธรรมวินัยจัดการกับพระเนรเหล่านั้น
พระเนรพูดเท็จเนี่ยเป็นปาจิตตีสามารถแสดงอาบัติได้
ถ้าคุณศรีสุวรรณเห็นว่าพระเนรที่ขึ้นอยู่ไฮปาร์คพูดเท็จ
หรือพูดอะไรซึ่งผิดกฎหมายอาญาด้วยซ้ำก็ฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาไป
หรือให้พระเนรเหล่านั้นเนี่ย ชี้ให้ชี้ให้พระเนรนั้นเห็นโทษว่าเป็นการพูดเท็จ
ก็แสดงอาบัติไปสิ ให้ให้กลไกในทางคณะสงฆ์ทำงานโดยความเป็นธรรมดิ
ทำไมถึงต้องใช้อำนาจนะนี่มันอยู่เหนือพระธรรมวินัยขนาดนั้นเลย
พูดเท็จจึงจะต้องไปจับศึกกันหรือพูดเท็จจึงจะต้องไปบอกว่าพระเหล่านั้นเป็นอลัชชี
เป็นอรัชชีเพียงเพราะไปอยู่ข้างนักศึกษา